อแต่ว่ามันก็มีสัตว์อีกหลายตัวที่มันมาแบบแปลก
แล้วชาวบ้านก็เชื่อว่าไอ้แปลกแบบนี้แหละน่าจะให้โชค
ใครอยากจะรู้ว่ามีตัวอะไรบ้างเรารวบรวมมาให้ดูแล้วค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของเหล่าสัตว์แปลกกันหน่อย
อกจากความแปลกแล้วผู้พบเห็นยังเชื่อว่ามาให้โชคอีกด้วย
เริ่มกันที่สัตว์แปลกตัวแรกกับจิ้งเหรนสองหาง
จิ้งเหรนสองหางตัวนี้ถูกเลี้ยงไว้ในบ้านเลขที่สอง
หมู่สี่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งมันให้โชคมาแล้วหลายงวด

ชาวบ้านรับทรัพย์กันทั่วหน้า
ยิ่งช่วงใกล้ของสุดท้ายแบบนี้
ชาวบ้านก็เริ่มแวะไปส่องหาเลขเด็ดจากจิ้งเหรนสองหางกันอีกครั้ง
เมื่อไปถึงก็พากันส่องใครเห็นอะไรก็เก็บไว้ในใจ
และไปต่อที่แผงลอตเตอรี่เพื่อลุ้นโชคที่จะถึงนี้กันตามความเชื่อ
จากจิ้งเหลนไปดูจิ้งจกกันบ้างแต่

คุณป้ามารยาทประกอบปรานเจ้าของร้านชี้ให้ดูจิ้งจกแปลกเกาะอยู่ใ
หลังคาบริเวณหน้าร้านมันเป็นจิ้งจกสีแดงเข้มทั้งตัว
ถ้าไม่บอกก็นึกว่าเพิ่งตกถังสีมานะเนี่ย
เพราะว่าแดงไปเกือบทั้งตัวตั้งแต่ดวงตาจะหลดปลายหางยกเว้นส่วนหัว
ช่วงตั้งแต่ตาไปจนถึงปลายปากที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนเหมือนจิ้งจกทั่วไป
ป้าบอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นของปลอมแต่พอไปดูใกล้มันขยับตัวได้
เอาเป็นว่าจิ้งจกตัวนี้จะมาให้โชคหรือไม่

นี่ถึงขนาดว่าตัวย่อมนะมีแดงมีใหญ่กว่านี้อีกนะ

จะขี่จิ้งจกเลยไง

ก็เป็นสัตว์แปลกเนอะที่เขาเชื่อว่าดัง
ให้โชคให้ลาบอะไรก็ว่ากันไปนะ